เหตุการณ์นี้เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เอง
พระเมาแล้วก็ขับรถพุ่งชนกำแพงวัด
คุณผู้ชมลองไปดูค่ะคือเมาแล้วชนแล้วเนี่ย

ด้วยความเมาต้องเกลี้ยกล่อมอยู่แบบสิบห้านาที

ตำรวจสพเสรภูมิค่ะได้รับแจ้งค่ะ
ว่าเนี่ยค่ะที่กำแพงวัดวัดบ้านกกทัน
ที่ตำบลวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
รถเก๋งคันนี้นะคะทะเบียนสามกไก่สรศรีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกรุงเทพ
ชนอัดกับกำแพงวัดเห็นไหมคะพระอยู่ในรถ
พระสามรูปค่ะอายุ สามสิบถึงห้าสิบ โดยเฉลี่ยสามรูปนี้

พระที่โดยสารมาสองรูปนะคะรูปหนึ่งคือพระวิทูล
มีบาดแผลที่ศีรษะคือหัวแตกนะคะ
พระเทพมีบาดแผลฉีกขาดที่ริมฝีปากนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลพระสองรูปที่นั่งมาในรถที่บาดเจ็บ
ส่วนพระที่ขับรถไม่ยอมลง
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่สิบห้านาทียอมลงมา
ตำรวจบอกว่าขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยนะคะ
สรุปก็คือน่าจะเมานะคะ
เรื่องต้นก็คือมันมีคน เห็นเหตุการณ์แบบนี้บอกว่ารถคันนี้ ใกล้
เป็นพระจากวัดในพื้นที่ตำบลเหล่าน้อยอำเภอเสรภูมิครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบห้ากิโล
คาดว่าน่าจะขับรถกำลังกลับวัด
ระหว่างทางเสียหลักตกข้างทางชนอัดกับกำแพงวัด
แล้วก็เสียงดังมากก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ให้มา
เจ้าหน้าที่บอกว่าขอวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก่อน
ว่ามันเกินไปขนาดไหนแต่ที่แน่คงเกิน
เพราะว่าสภาพคือเมาจริงด้วยสายตานะคะ
และด้วยกิริยาท่าทางของพระรูปที่ขับรถนะคะ

วันพระใหญ่แกจะรีบกลับไปจำวัดหรือยังไง

คือถ้าถูกดำเนินคดีอย่างเงี้ยนะเข้าห้องขงห้องขังนี่อาบัติปราชิกนะฮะ ครับ อืมนะคะ